คุณผู้ชมคะไม่เพียงแต่ประสบกนิกรชาวไทยเท่านั้นนะคะ
ที่โศกเศร้ากับการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ตอนนี้มีการแชร์ภาพเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้าครับค่ะ
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่สำคัญ
ไปพบปากกับบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงระดับโลก
มีการแชร์ภาพนี้กันเป็นความประทับใจนะคะ

ภาพที่คุ้นตาที่มักพบเห็นได้บ่อยครั้ง
คือพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏประทับอยู่เคียงข้าง
กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ของทั้งประสบกรณิกรชาวไทย
รวมถึงเป็นภาพประวัติศาสตร์ของฝั่งฮอลลีวูดด้วยเช่นกัน
เสด็จพระราชดำเนินเยือนสตูดิโอฮอลลีวูดพาราเมาส์
ประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพัน
โดยในช่วงเวลาดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระชนมายุเพียง สามสิบสอง พันศา และอยู่ในช่วงของราชครบ สิบ ปี
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
และเคยทรงดนตรีร่วมกับศิลปินแจ๊สระดับตำนาน

พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด
พระองค์มีบทเพลงพระราชนิพลเกือบห้าสิบบทเพลง
เช่นเพลงแสงเทียนและเพลงสายฝน
โดยทรงเริ่มเรียนการเป่าแซ็กโซโฟนตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ในสวิตเซอร์แลนด์
ต่อมาพระองค์ทรงก่อตั้งวงดนตรีส่วนพระองค์ขึ้น
พาทรศรีกรานนท์หนึ่งในสมาชิกวงกล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์
ว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อทรงแซ็กโซโฟน
จะทรงถ่ายทอดความรู้สึกภายในออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์
ซึ่งหลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ได้นำพระบรมชายาลักษณ์หายากที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน
โดยเป็นภาพชุดผลงานของช่างภาพจากนิตยสารไลฟ์
เป็นพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี

โดยมีนายวอเตอร์อิเลียสดิสนีผู้ก่อตั้ง
ได้มาเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธงมิกกี้เมาส์เป็นที่ระลึก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
โดยทั้งสี่พระองค์ทรงพระเกษมสำราญกับเครื่องเล่นต่างในสวนสนุก
ทั้งนี้เนื้อหาในเฟซบุ๊กระบุว่า
ตนสามารถค้นหาพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เสด็จพระราชดำเนินมายังสวนสนุกวอลดิสนี่

พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
พระราชโอรสและพระราชธิดา

พร้อมกันนั้นยังอนุญาตให้ผู้เข้าชมเฟซบุ๊กดังกล่าว
ดาวน์โหลดภาพหายากของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินมายังดิสนีแลนด์ได้
ซึ่งภายหลังจากที่ภาพชุดนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม

ที่ทำสถิติการเข้าชมสูงสุดตลอดการของเพจ
โดยมีผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง
และได้รับการกดไลค์มากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง
รวมถึงมีการแชร์ออกไปมากกว่า เจ็ดพัน ครั้ง
และมีการแสดงความคิดเห็นหลายร้อยข้อความ
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

พระองค์ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยได้เป็นอย่างดี